จำได้ไหมฮะรัสเซลโครมาเมืองไทยตาโตโอ้โหนี่อะไรกันระยงระยาง
เห็นไหมเห็นไหมเป็นภาพสายไฟแบบนี้ค่ะ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเขาเนี่ยสนใจประเทศไทย ติดตามข่าวสารเมืองไทย
ก็เขาก็ใกล้ชิดแล้วนะกับบ้านเราทีนี้ก็เลยฝากคำถามมาถึงผู้สมัครผู้ว่าด้วย
คำถามเนี่ยมีอยู่สามข้อนะคุณผู้ชม ข้อหนึ่งเลยเนี่ยคุณจะแก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพยังไง ครับอ่าฮ
ข้อสองคิดยังไงกับสายไฟระยงระยาง และสามคือจะทำยังไงให้ชาวต่างชาติที่เขาอยากเรียนรู้ประวัติศาสตร์ อ่าฮะ
แล้วก็วัฒนธรรมไทยเข้าถึงได้โดยง่าย
โอ้โหนี่ดาราฮอลลีวูดฝากถึงผู้สมัครผู้ว่าเลยเหรอ?

เอาจริงนะสามข้อนี้ก็เป็นคำถามวัดวิสัยทัศน์วัดกึ๋นของพ่อเมืองกรุงเทพเหมือนกัน
นี่แหละเขาก็เลยฝากคำถามมา
อันนี้เราต้องขอบคุณรายการหนึ่งนะที่เขาเนี่ยโอ้โห โฟนอินหรือว่าโทรหารัสเซลโคร
ให้รัสเซลโคฝากคำถามทิ้งไว้แล้วก็ให้ผู้สมัครมาตอบซิว่าคุณมีวิสัยทัศน์กันยังไง

เออทีนี้ดูอีกคู่หนึ่งไหม

อีกคู่นึงนี่คือเป็นสองแม่เลย
แม่ลีน่ามาเจอแม่สุดารัฐ

แล้วทีนี้ชี้หน้าชี้ตาทำอะไรกันคุณ

ล่อนสมัคร สี่ชาจ้า แล้วทำไมเห็นเสือหาเจอไปทุกคนทุกแห่งวันนี้มาออกรายการ
ดำสีทาก็ไม่มากับเธอหรือเปล่าเธอหิวแสงหรือยังไงคุณหญิงหน่อยคุณหญิงสุดารัตน์ เรียนแบบแม่อยากเป็นแม่ยก

ถ้าดูแค่คลิปไม่ฟังเสียงนะ

แต่นี่ไม่คือบอกเลยเรียนแบบแม่อยากเป็นแม่ยก
คือหมายถึงเป็นแม่ยกคุณสิทาธิวารี
ผู้สมัครผู้ว่าเบอร์สิบเอ็ดพักไทยสร้างไทย
ใช่เพราะคุณหญิงสุดารัฐก็พาผู้สมัครเดินสายกันทุกที่เลยนะ

กรุงต้องไปเลือกตั้งกันวันอาทิตย์นี้นะฮะ

ตามที่ท่านต้องการว่าจะเลือกใครเป็นผู้แทนของท่าน
ในการเข้าไปดูแลกรุงเทพมนครนะครับ